คุณผู้ชมคะอันนี้ก็เป็นคุณแม่เหมือนกัน

หลังจากที่นะคะให้สัมภาษณ์เรื่องความสัมพันธ์กับคุณเบนเรสซิ่งไปแล้ว
ว่าขอเป็นคุณแม่แล้วก็เป็นคุณพ่อเพียงเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะก็เธอก็มาเปิดเผยอีกหนึ่งรอบนะ
ถึงความรู้สึกที่สัมภาษณ์ไปหลังจากนั้นว่าเธอนั้นเนี่ยได้พูดคุยกับเบนท์เรสซิ่งแล้วนะคะ
แต่ว่าก็ไม่ได้พูดเรื่องถึงความสัมพันธ์ว่าจะไปในทิศทางไหนดี
จะไปต่อหรือพอซ้ำนี้หรือเปล่านะคะ
ส่วนเรื่องการดูแลลูกนั้นเจ้าตัวก็พยายามแบ่งเวลาให้เบ้นอย่างเต็มที่นะ
แล้วก็ยังบอกด้วยค่ะไปถึงเรื่องที่จะเริ่มต้นใหม่ความสัมพันธ์ครั้งใหม่นั้นว่าตอนนี้เธอยังไม่พร้อมจริงๆ
ขอใช้ชีวิตอยู่ตอนนี้ก็แฮปปี้แล้วค่ะ
ได้เจอนะวันนี้แต่ว่าไม่ได้คุย
ถ้าทุกคนแฮปปี้เราแฮปปี้ก็ให้มันเป็นแบบนี้
หน้าที่ที่มันหายขาดกันไม่ได้คือพ่อแม่ลูก
เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีทางเลิกติดต่อกันแน่นอน
เดี๋ยวเราแมนเนจให้ดีกว่าเพราะเราเองก็อยากอยู่กับลูกเนอะ
แล้วก็เราก็ไม่ได้ปิดกั้นถ้าสมมุติว่าวันนี้เราเอาลูกมาแล้วเขาอยากมาด้วย
เราก็แฮปปี้ถ้าวันไหนที่แพทย์ทำงานยาวมาก
ก็ให้พี่เบ้นช่วยดูลูกเจอคุณย่าค่ะก็เล่นกับหลานปกติ
ไม่ได้ใช้คำว่ารอแล้วอะค่ะ
คิดว่าแพทย์คงเดินทางนี้หมายถึงก็เป็นแม่ของน้องไปอย่างเดียว
แพทไม่ไม่ได้เปิดรับใครทั้งนั้นนะคะ เธอก็ยังยืนยันว่า ตอนนี้จะเป็นแม่ของน้องเรซซิ่งเท่านั้นนะเพียงอย่างเดียวนะแต่ว่าคู่นี้ความสัมพันธ์เนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าเกลียดกันคุณผู้ชมเขาก็มีการหยอกล้อกันในอินสตาแกรมนะคะทั่วไปนะคะก็ ค่ะ